คุณหมอท่านนี้เนี่ยนะครับ อายุเจ็ดสิบแล้ว แต่ก็เป็นหมอชำนาญนะนะ นะครับก็ยังยังรับ ค่ะ อืม ค่ะ
งานผ่าตัดอยู่ นะครับ ขับรถมีคนไข้ด่วน ขับรถขึ้นด่วนบุรพาวิถีครับ อา ครับเออ ค่ะ
ไปเสร็จปั๊บอยู่เลนกลางชนกันปั้งปั้งปั้งรถชนกันอยู่สามคัน มันก็ต้องลงมาดูรถใช่ไหม จังหวะนั้นแหละ ใช่
โอ้โหตอนแรกคืออยู่กันสองคันก่อน สามเนี่ย สามสามดอมชนกันน่ะ

แล้วแบบคันดำเนี้ยคันดำเนี้ย
โห ไม่เห็นเลยเหรอ?
แต่พี่พี่เบิร์ตไฟเบรกใช่ป่ะเขาก็มาติดนะตอนก่อนจะชนนิดนึงอะ
เงยหน้าไง เงยหน้าขึ้นมาจากอะไรอะ

จังหวะนี้ แล้วก็แบบนี่เห็นป่ะแต่มันไม่ทันแล้ว

คือเอางี้ดีกว่าพี่ว่านะเงยมาเจอแล้วก็เบรก
เงยมาเจอแล้วก็เบรกมันจะไปทันอะไรอะ
กล้องวงจรปิดของทางด่วนบุรพาวิถีครับ
ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบสอง ขาเข้ากรุงเทพมหานครบางบ่อสมุทรปราการ

ฮะเมื่อวานนะเมื่อวานเหตุเกิดเมื่อวาน
รถเก๋งสามคันครับชนกันอยู่เลนกลาง
คนในรถก็ลงมาดูความเสียหายก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่าย

ถ่ายจะเป็นหลักฐานไงแล้วเดี๋ยวจะเอา รถเข้าข้างทางใช่ไหม ค่ะ

เหตุการณ์นี้ทำให้คุณหมอวรพลไตรชัยยาพรอายุเจ็ดสิบแล้ว
นะครับท่านเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

จะไปช่วยคนนะจะไปผ่าตัดช่วยคนขาขวาหักเลยหัวแตกเลย
นะครับส่วนคนอื่นอีกสามคนนะครับผู้หญิงชุดสีดำ

ที่กระเด็นไปแล้วรถรถเบรกกระทันหันนะครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บส่วนอีกคันหนึ่งเป็นชายชาวญี่ปุ่น
นะฮะมากับแฟนสาวรถคันที่สามได้รับบาดเจ็บทุกคน
ส่วนรถคันที่พุ่งชนท้ายมีนางสาวพรพนิษฐ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับฮะนะครับคันสีดำได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกัน
เบื้องต้นเบื้องต้นทราบว่ารถเก๋งของคุณหมอวรพล
และรถเก๋งนิสสันจุ๊กสีขาวนั่นน่ะนะถูกชายชาวญี่ปุ่นชนตึ้งตึ้ง
อยู่เลนกลางของทางด่วนแล้วทั้งสี่คนก็ลงมาดูนะฮะ
ท้ายรถของตัวเองดูความเสียหายแล้วถ่ายรูปไว้นะครับ
เสร็จเดี๋ยวจะได้เอารถเข้าข้างทาง
จังหวะนั้น รถเก๋งสีดำนะครับด้านหน้าเบรกไม่ทันแล้วล่ะ
เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็กระทืบเบรกอะชนตึ้งก็ให้ฮะ

ตำรวจจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
เบรกไม่อยู่หรือทำอะไรอยู่มองอะไรอยู่นะครับ
มองไม่เห็นได้ยังไงรถคันหน้าคันอื่นเขาเบี่ยงซ้ายออกซ้ายออกขวา

เอาล่ะนะฮะนี่เรื่องนี้เดี๋ยวก็สอบสวนกันต่อไป
ยังไงก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหาย
แล้วก็คนที่บาดเจ็บด้วยนะครับผมปิดท้ายนิดนึงแล้วกัน